ดูยูนิฟอร์มใหม่ของพี่ๆพนักงานกวาดของกรุงเทพมหานครกันหน่อยครับ
นี่ฮะสีสันสดใสเห็นแต่ไกลป้องกันอุบัติเหตุ
นี่แฟลต์ดินแดงในข้างหลังน่าจะใช่ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ครับ
แต่ความพิเศษของมันคือชุดของพี่เขาเนี่ยนะฮะ
ทำมาจากวัสดุรีไซเคิล นะครับ คือ แม่เห็นมาแต่ไกลแบบนี้นะครับ โอ้ ดี อ๋อเหรอ คะ
การเอาขวดน้ำพลาสติก ขวดเพชรน่ะ อ่าขวดเพชรขวดมารีไซเคิลน่ะ เออ
เป็นชุดสะท้อนแสงนี่ ซ้ายคือแบบใหม่ขวา คือแบบเก่าอ่า ขวา คือแบบเก่า
ด้านซ้ายจะเงาวับหน่อยนะครับ
นี่ฮะป้องกันอุบัติเหตุได้ดีและที่สำคัญนะครับเป็นชุดอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมซะด้วยนะฮะ
อ้าวพี่ๆพนักงานกวาดชอบชุดใหม่หรือเปล่าบอก เรามาได้นะครับ ค่ะ อืมครับ